คุณผู้ชมครับมาถึงเวลาของหัวเขียวข่าวเด็ดที่อุดรธานีเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเขามองเป็นอย่างอื่นไม่ได้
นี่แหละรอยพญานาคหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
ไปที่วัดศรีโพทองรัตนารามครับบ้านพรสวรรค์ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ประหลาดชาวบ้านเขาเชื่อสุดจิตสุดใจเลยพญานาคแน่ๆนักข่าวพญานาค
นี่คือผนังวิหารพระองค์เจ้าองค์ใหญ่
นะครับพระเจ้าองค์ใหญ่ครับขออภัยซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเคารพสัทธา
มีรูปปั้นพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาอยู่หน้าวิหารด้วย
แล้วก็มีพระสามเณรชาวบ้านไปดูรอยคราบดินโครนกันที่เลื้อยอยู่ตามพื้น
แล้วก็ขึ้นผนังด้วยแล้วก็เลื้อยลักษณะเข้าไปในวิหารครับ
เชื่อว่าเป็นรอยพญานาคจุดทูบจุดเทียนกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภกันใหญ่
ท่านเล่าบอกว่าท่านบวชที่วัดมาหกปีแล้วนะนะครับ
ซึ่งช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ก็เดินออกทำวัดเช้ากับเนรอีกสองรูปนะครับ
ระหว่างเดินคุยกันไปก็หันไปเห็นรอยอะไรก็ไม่รู้
เห็นไกลที่ผนังนะครับ
ที่ผนังวิหารพระองค์ใหญ่เนี่ยนะครับ
ก็ถ่ายรูปนะครับไปให้เจ้าวาดดู
แล้วย้อนมาดูให้แน่ใจว่าเป็นรอยพญานาคหรือเปล่า

เพราะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแบบนี้นะครับ
ส่วนมากจะเห็นในโซเชียลมีเดีย

เป็นพญานาคแน่อย่างที่ชาวบ้านเขาเชื่อกัน
คุณตาสมนะครับคุณตาสมพลอยแถมกลางอายุ
เล่าบอกว่า ภรรยาเนี่ยน้องภรรยาน้องเมียโทรไปบอก
แล้วก็ส่งภาพให้ดูรอยประหลาดนี้นะครับ

ก็เลยมากับภรรยากับลูกสาวมาดูให้เห็นกับตานะครับ
ความเชื่อเรื่องพญานาคเชื่ออยู่แล้วล่ะ
พอมาเห็นรอยเนี่ยยิ่งมั่นใจเลยว่าพญานาคแน่
ก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นรอยแบบนี้
ที่บ้านโคกสว่างเหมือนกันแน่นอนครับ
เขาจะเอาไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ จอมปลวก
จอมปลวกมีเลขด้วยเคยเห็นไหมล่ะ
นี่ค่ะ ชาวบ้านเรียกอะไรรู้ไหม ใหญ่นะ

มีที่มาและที่ไปที่ไปและที่มานะ

พาไปก่อนเลยที่วัดคลองใหญ่หมู่ที่หกตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่นะคะ
ปลวกเนี่ยเอาความสั้นยาวก่อนนะคะ
สูงสักประมาณสองเมตรฐานกว้าง หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร
ชาวบ้านเรียกกันว่าพ่อท่านรอดพ่อท่านทอง
มีความศักดิ์สิทธิ์นะคนมากราบไหว้
แล้วถูกรางวัลมาแล้วเฮ้ยหลักสิบล้าน
ล้านคุณผู้ชมเมื่อวานนี้คนก็มากันเยอะเลยนะคะ
โดยเฉพาะคุณยายเจือคุณยายเจือเนี่ย
อยู่บ้านใกล้กับวัดเนี่ยแหละค่ะมากราบไหว้
อึ้งกันไปตามกันเลยค่ะ
เลขอะไรอะให้ยายเขียนเองดีกว่า
ยายรีบจดใส่กระดาษเลยค่ะไม่รู้นะว่าคุณจะ

คุณผู้ชมลองดูเอาเองละกันทีนี้ถามว่าทำไม

อย่างนี้ในอดีตเนี่ยมีพระเคยบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้ ครับ
หลังจากนั้นท่านก็มรณภาพละสังขารไป ชาวบ้านเนี่ยก็นำสังขารของท่านทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
มาจุดเผาตรงเนี้ยเวลาผ่านมาร้อยปีจุดที่เผาศพเนี่ยกลายเป็นว่าจอมปลวกเนี่ยโผล่ขึ้นมา
ก็เลยกลายเป็น รู้ยัง พ่อท่านรอดพ่อท่านทองนี่เป็นที่มาของชื่อนะคะไม่ใช่ว่าจอมปลวกขึ้นมาคล้ายกับใบหน้าทั้งสองท่านไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่เห็นยังอะตัวเลขอะ เห็นยัง อะดูเองแล้วกันนะคะ โอ้ไม่เห็นเห็นเลย
ส่วนที่สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ถิ่นเมืองช้างแต่ไม่ดูช้างนะคะไปดูหลักกิโลเมตรจำลอง สองเจ็ดมาแต่ไกลเลย ไปดูทำไมเออ
นักเสี่ยงโชครายหนึ่งบอกว่าเดินทางมาจากลาดกระบังกรุงเทพช่วงหยุดยาวก็เลยพากันมาเที่ยวงานแสงสีเสียง
งานมหกรรมสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์นะคะที่ตัวเมืองสุรินทร์นั้นค่ะพอดูงานเสร็จปุ๊บก็เลยพามากันที่หลักกิโลเมตรจำลองตรงนี้ละค่ะ
จัดขึ้นใหม่เหรอทำมาใหม่ไปขอโชคขอลาบงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้
หยิบลูกปิงปองด้วยปรากฏว่าได้เลขหนึ่งตัว

เห็นไหมโอ้โหจางเหลือเกิน
ห้า เก้า

คุณผู้ชมแล้วกัน ก้มดูสคริปต์ละ
ไปต่อเลยคุณผู้ชมวันนี้เหมือนจะมีการแฝงร่างองค์ลงเยอะเหลือเกิน

คำรามโฮกโฮกโฮกแบบนี้
เห็นบอกว่าเสียงคำรามคล้ายเสือ
นี่เป็นระหว่างที่พรามเล็กขาวเหม็น
ป้อนข้าวเหนียวดำให้กับลูกศิษย์ที่เข้าร่วมพิธีไหว้ครูครอบครู
แล้วก็หุงข้าวเหนียวดำประจำปีหกห้าที่วัดหน้าเขาเหม็น
อำเภอช้างกลางที่นครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้ครับ
ชาวบ้านศิษยานุสิตสายมูเตลูจากทั่วภาคใต้เนี่ยมาร่วมพิธีกันเยอะเลยห้าร้อยคนเนี่ย
ซึ่งการหุงข้าวเหนียวดำในพิธีนี้จะมีการนำเครื่องยาสมุนไพรนี่ครับ
แล้วก็ว่านชนิดต่างๆ ร้อยแปด ชนิดมาประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ลงคาถาอาคม
แล้วก็ป้อนให้ลูกศิษย์แจกจ่ายให้กับคนเข้าร่วมพิธีนี่
ข้าวเหนียวดำแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
หลังเสร็จพิธีชาวบ้านไม่พลาดละจะส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์กันด้วยครับ
เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมโอ้ดูง่ายอยู่นะนี่เป็นเลขเลขอาราบิกครับ

ไปต่อเลยที่บริเวณพุทธอุทยานเจ้าปู่ศรีสุโธบ้านบัวป่าจังหวัดร้อยเอ็ด
คึกคักไม่แพ้กันนี่คนมากันคลาคล่ำเลย
ชาวบ้านไปขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมากันเยอะครับ
แล้วก็มีนางรำหรือว่าธิดานาคีน้อยชื่อว่าน้องนับดาว
น้องนับดาวอายุแค่เจ็ดขวบ เดี๋ยวจะเห็นนะคุณผู้ชม
ชุดไทยสีแดงนี่รำอ่อนช้อยเลยครับ
ร่ายรำถวายพ่อปู่แม่ย่าด้วยท่วงท่าที่มันอ่อนช้อยแบบนี้
จากมหาสารคาม มารำที่นี่ครับที่ร้อยเอ็ด
ถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา ส่วนชาวบ้านที่ไปขอโชคขอลาภ
ก็พากันส่องหาเลขเด่นในอ่างน้ำมนต์ที่นี่ก็มีอ่างน้ำมนต์ครับ
เลขอาราบิกเหมือนกันและดูง่ายด้วยคุณผู้ชมฮะ
เกาะตัวเป็นเลขชัดเจนแบบนี้เอาไปเสี่ยงกันแล้วกัน
วันพรุ่งนี้ สิบหก สิงหาครับ ค่ะ
ไปดูเจ้าของบ้านที่กำแพงเพชรเขาไม่เคยเห็นงูจงอางตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
เพราะว่าเนี่ยครับเดี๋ยวถ้าเปิดออกมาจากฝากระโปรงนะจะเห็น
งูจงอางยาวกว่าสามเมตรอะ โอ้โห
กู้ภัยสว่างกำแพงเพชรครับจุดปางศิลาทองครับ
ใหญ่ไหมล่ะ นี่ฮะ จงอางตัวเบ้อเร่อเลย ใหญ่
กำจะไม่มิดอยู่แล้วอะ อ่าครับผมที่ซ่อนอยู่ในฝากระโปรงนะฮะ
ซ่อนอยู่ในฝากระโปรงรถกระบะทะเบียนหกสี่หกหนึ่งกำแพงเพชร
จอดอยู่หน้าบ้านเลขที่ สี่สองสาม หมู่แปดตำบลคลองลานพัฒนานะฮะโอ้โหเออกำไม่

นายพามุ่งสะกลางอายุแปดสิบสองเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า

เห็นงูมันเลื้อยผ่านฟับเข้าไปตกใจดิไม่ตกใจได้ไงตัวขนาดนี้
มันเลื้อยเข้าไปซ่อนอยู่ในฝากระโปรงของรถกระบะ
แล้วแล้วแม่ทำไงแม่บอกแม่ก็นั่งเฝ้ามันไว้
ไปที่อื่นไม่รู้นะครับเจ้าหน้าที่จับได้นะวัดความยาว
โอ้โห เกือบสี่เมตรแล้ว สามจุดเจ็ดห้า สามจุดเจ็ดห้า โอ้
บางคนบอกโอ้โหเกิดมาอายุเท่านี้
ยังไม่เคยเห็นงูตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอา
บ้านเลขที่ทะเบียนรถอะไรพวกนี้นะฮะที่
คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแน่นอน โอ้โหแล้วงูตัวใหญ่ยาวขนาดนี้
ถ้ามือผู้หญิงนี่ไม่มิดนะ มือผู้ชาย เออนี่ดูมือพี่ผู้ชายดิ
เออเนี่ยส่วนงูอีกตัวเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องรถกระบะ
ทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือ เก้าห้าสองห้า นะครับชุมพร ตัวใหญ่ไม่แพ้กัน
เขาบอกจอดอยู่ที่พื้นที่เขายกสำหรับล้างรถ
อ๋อเนินเนินคาแคร์นะ อ่าใช่คนใช้ TikTok ครับ เขาเอาคลิปมาโพ
บอกข้อความบอกว่าเหมือนลุ้นมวยนะครับในระหว่างที่พี่สามคน
กำลังจับงูตัวนี้ออกมาจากฝากระโปรงนี่ฮะนี่ฮะ นี่โอ้ คอมาแล้ว
ดูมันเหมือนจะโฉกไหมนะ ดุครับดุดุทีเดียวงูตัวนี้
อะต่อกันที่เรื่องงูงูสิง งูชุมเหลือเกิน โอ้งูชุมเหลือเกิน
นี่มันเกี้ยวกันด้วย อะ ค่ะ มัน เกี้ยวกันมันพล อดรัก กันครับคุณ ผู้ชมโอ้ยนี่นี่นี่
งูสิงคู่นี้นะฮะ คนเข้าไปดูมันก็ไม่หวั่น ค่ะ
หมาไปเห่ามันก็ไม่แยกจากกันครับ นี่คลิปนี้พี่นรินทร์ชัยทองพันช่างเจ้าของร้านเค้กมะพร้าวสดที่ถนนเทศบาลดำริตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
นำมาโพสต์ไว้พร้อมข้อความบอกว่าโรงแรมมีไม่เข้ามันเป็นงูพี่แม่ เออ จะเปิดห้องกันเลยเหรอ?
คือธรรมดาเนี่ยนะฮะเขาเดาว่าไอ้ตัวใหญ่เนี่ยเป็นตัวผู้ไอ้ตัวเล็กเนี่ยเป็นตัวเมียนะครับ
พี่นรินชัยเล่าบอกว่าหลังจากโพสต์นี้เนี่ยเห็นว่ามันแปลกดีอยากให้คนเห็น
เพราะธรรมดาเนี่ยงูเนี่ยถ้ามันเจอคนแบบนี้มันจะรีบผละออกจากกัน
พี่ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสาม สิงหาคมสักสี่โมงเย็นได้
นะครับออกไปเก็บข้าวเก็บของนี่แหละฮะเขาบอกว่าเชื่อเหมือนกันเจอแบบนี้
โชคลาภต้องมา อืม นี่เราเดินทางมาถึงขั้นที่ต้องเดาเพศงูกันแล้วนะนะคะอะ
ใครไหว้ศาสตร์จีนบ้าง ไม่ได้ไหว้ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ ไม่ได้ไหว้ เมื่อวันแม่ที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนนี้ไหว้ศาสตร์จีนเข้าไปทอดปลาใช้กระทะถูกไหมทอดปลาต้องใช้กระทะ
พอกลับมาอีกทีเฮ้ยที่กระทะมีตัวเลข บรรพบุรุษให้โชคทันตาเห็นเลยค่ะ
เลขอะไรไม่รู้นะคะ ตอนเช้าทอดปลาเอาไปไหว้กง
พอตกเย็นจะเอากระทะไปล้างก็เป็นแบบนี้เลย แช่แวบดูเอากันค่ะ
ดูเอากันค่ะก็ตามนั้นแหละค่ะจบข่าวจบข่าวแล้วจบได้ เลยนะ
เออง่ายดีนะ ส่องเลขจาก ตัดจบชัดสั้นเลย อย่าไปพูดเยอะพูดเยอะเดี๋ยวเลข
เคลื่อน ไหนมันใกล้สิบหกแบบนี้แล้วก็ต้องไปดูบรรดาเจ้าแม่
เจ้าแม่ทุกคนแล้วก็นี่ คุณแม่อ๋อมสกาวใจกับเจ้าพ่อจอม โอ้โหเจ้าพ่อจอมทัพ
ครับครับมาอีกแล้วภาพ abstract เราต้องใช้สมองกันเยอะอีกแล้วฮะ
เจ้าเจ้าพ่อจอมทัพเนี่ยบอกว่าเป็นภาพไปเที่ยวสวนสัตว์กับเพื่อนๆ
แล้วจะเห็นสีม่วงสีม่วงนะคุณผู้ชม เลขเหมือนอะไร
ตัวกลางเนี่ยสี่ตัวท้ายนี่หนึ่งแต่ตัวหน้าไม่แน่ใจครับแล้วก็มีขีดน้ำเงิน
น้ำเงินด้วยนะ ไปต่อด้วยแม่น้ำหนึ่งครับ
ห้า ห้าต้องมานี่ห้าต้องมาล้านเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็จับคู่ให้ด้วย
ดูไปก็มีเลขเหมือนกับเจ้าพ่อจอมทัพเหมือนกัน พี่ดุยล่ะพี่ดุยพรันมาเหมือนกัน
โพสต์เล่าให้ฟังถึงความฝันว่ากำลังนำทหาร สามร้อยยี่สิบหก นาย ไปทำศึกยุทธหัตถี
แล้วชนะด้วยนะพี่ดุยเนี่ย แล้วก็โพสต์ภาพตัวเองถือขวดสีเขียวครับ
ขวดสีเขียวนั่นขวดอะไรพี่เบิร์ตฮะ เครื่องดื่มอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ ขวดอะไร
น้ำตาลสด เออน้ำตาล สด เออน้ำตาลสด เออน้ำตาล สดเขาบอ กว่าถือไปทำศึกยุทธหัตถีด้วย เออเออ ใช่ๆค่ะ